ข่าวนี้เขาให้ดิฉันร้องเพลงอีกแล้วคุณ
ดึงดูดขนาดนี้ เกือบจะคิดไม่ออกแล้ว
คุณผู้ชมที่ร้องเพลงมาแบบนี้เนี่ยนะ

พี่ลาล่าอาสยามพี่สาวคนสนิท
เห็นแบบนี้แล้วรออะไรล่ะคะขอเข้าสู่วงการนี้ด้วยค่ะ
เตรียมงัดจมูกมันซะเลยค่ะก็จะไม่ให้เขาอยากทำได้ยังไง
น้องสาวสุดซีอย่างธัญญาอาสยามทำออกมาแล้วปังสุดค่ะ
ทั้งเรื่องงานเอ่ยเรื่องเงินเอ่ยเห็นน้องสาวปังขนาดนี้
พี่สาวคงอยู่เฉยไม่ได้แล้วแหละขอขึ้นเขียงงัดจมูกกับเขาหน่อยค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะพี่ลาล่าเนี่ยได้โพสต์คลิปช่วงที่ไปคุยกับทีมแพทย์
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะหมอทำอย่างเดียว
สวดมนต์แล้วจมูกมันก็พุ่งเอออีกเจ็ดวันตัดไหม
เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะปังขนาดไหนอันนี้เพิ่งทำเองนะ
สวยแล้วนะ ใช่ทรงสวยมากนะ
ซึ่งจากคลิปการทำศัลยกรรมในครั้งนี้เนี่ย
ก็ได้ทำการตัดปีกจมูกให้รูจมูกเล็กลงหลายคนทำทีเดียวเลยนะ
คือทั้งเสริมดั้งด้วยแล้วก็ทำปีกจมูกให้แคบลงด้วย
หลายคนก็เลยแบบคิดว่าเอ๊ะเนี่ยมันจะเป็นการเสริมโงเห้งให้เก็บเงินอยู่หรือเปล่า
อันนี้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะแต่เดี๋ยวอีกเจ็ดวันมาดูกันนะว่า
จมูกนี้จะปังขนาดไหนนะคะ
พอเสร็จจากคลิปนี้แล้วปุ๊บพี่ลาล่าเองก็มานั่งไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะ
ให้เราได้ดูกันนอกจากจะอวดจมูกแล้วนี่ยังมาอวดตัวเลขให้แฟนเพจอีกด้วยค่ะ
เลขจุดทูปที่ได้ก็คือแปดห้าศูนย์คุณผู้ชมเห็นตามภาพพร้อมกันนะแปดห้าศูนย์นะ
เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันวันที่สิบหกธันวาคมนี้
จมูกใหม่ของพี่ลาล่าจะให้โชคให้ลาบกับแฟนคลับนักเสี่ยงโชคหรือเปล่า
งวดนี้เลขแปดมาเยอะมากเมื่อกี้ก็หนึ่งศูนย์
ดหนึ่งแปดศูนย์ อันนี้แปดห้าศูนย์ เดี๋ยวนะงวดที่แล้วมัน
เออใช่เนี่ย ไม่แน่นะอาจจะกลับว่าก็ได้นะคุณผู้ชมนะ